เด็กจะเด็กเล็กเด็กโตยังไงก็ตามนะคะ

ครูลืมเด็กไว้ในรถตู้อีกแล้วนะคะคราวนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สองขวบเท่านั้นเองเกิดที่นครศรีธรรมราชค่ะ
กองบินคนนี้ติดอยู่ในรถตู้ตากแดดสุดท้ายตอนมาเจอน้องเนี่ยหมดสติตาเหลือกตัวเกร็งเสื้อผ้านี่เปียกโชคไปหมดแล้ว
ตอนนี้น้องต้องอยู่ในห้องไอซียูเด็กนะคะแล้วก็อาการล่าสุด
คุณหมอบอกให้พ่อแม่ทำใจแล้วด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ในศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมารามที่ตำบลกระทูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เด็กชายผู้เคราะหร้ายก็คือเด็กชายธนกฤษยอดมณีหรือว่าน้องกองบินอายุสองขวบค่ะ
น้องเนี่ยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพิปูนแล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
เราส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลก็เจอกับพ่อแม่น้องกองบินแล้วก็คนในครอบครัว
เฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่ออยู่หน้าหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตค่ะ
ก็รอติดตามอาการของน้องกองบิน ตอนนี้อาการของน้องก็คือไม่รู้สึกตัว ตับและไตเริ่มไม่ทำงาน มีอาการสมองบวมด้วยนะคะ
คุณหมอต้องดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเช้าวันนั้นเนี่ย
รถตู้ของศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมารามไปรับเด็กนักเรียนที่บ้านต่างๆตามปกติ
มีเด็กนักเรียนขึ้นรถมาสิบเจ็ดคนแล้วก็มีครูเวรนั่งมาด้วยหนึ่งคน
พอถึงศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ค่ะรถตู้ก็อันนี้คือน้องกองบินนะคะที่เราทำเป็นผมสีดำเห็นหน้าตาเนี่ยคือน้องนั่งอยู่ตรงนั้น
พอเจ็ดโมงครึ่งรถเนี่ยก็มาจอดอยู่ข้างเสาทงหน้าอาคารเรียนค่ะ
ครูเวรก็ให้เด็กลงจากรถแล้วครูเนี่ยคิดคิดว่าเด็กลงหมดแล้ว
ก็เลยรีบปิดประตูรถตู้แล้วก็เอารถไปจอดเพราะว่าเห็นฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก
ไม่ได้มีการตรวจสอบนะคะว่าเด็กลงจากรถหมดแล้วหรือยัง
จนกระทั่งแม่น้องกองบินที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของครูและนักเรียนนะคะ
เห็นว่าคลิปที่ส่งมาจากในการทำกิจกรรมในห้องเรียนเนี่ยไม่มีน้องกองบินอยู่
ก็เลยไลน์ไปถามครูว่าน้องกองบินไปไหนครูถึงเอกใจแล้ววิ่งกลับมาดูที่รถ
น้องหมดสติไปแล้วค่ะ ดูลักษณะของรถตู้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
รถตู้รถนักเรียนคันนี้เนี่ยมีนักเรียน มาสิบเจ็ดคนครูหนึ่งคนที่นั่งมีทั้งหมดสี่แถวแบบนี้ค่ะ
แถวแรกมีเด็กนักเรียนแล้วก็ครูเวรนั่งอยู่ริมประตูส่วนแถวที่สองน้องกองบินนั่งอยู่ริมหน้าต่างเลยนะคะ
ขึ้นรถศูนย์เด็กเล็กที่หน้าบ้านเนี่ยเจ็ดโมงสิบสี่นาที
ซึ่งปกติแล้วทุกวันน้องกองบินจะได้นั่งแถวหน้าสุด
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเด็กเยอะหรืออะไร
ครูเนี่ยให้น้องกองบินไปนั่งแถวที่สองค่ะครับ
จากนั้นเจ็ดโมงสิบสี่นาทีส่งน้องกองบินจากหน้าบ้าน
รถตู้ถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่ง
จนกระทั่งบ่ายโมงประมาณสักบ่ายโมงเกือบยี่สิบนาที
ครูส่งภาพบรรยากาศการเรียนเข้าไปในห้องไลน์กลุ่มผู้ปกครอง
แม่ไม่เห็นรูปน้องกองบินอยู่ในกลุ่มการทำกิจกรรมเลย
ก็เลยไลน์ไปถามครูว่าอ้าวน้องกองบินไปไหนทำไมไม่เห็นน้องเลย
ตอบกลับมาในกลุ่มไลน์บอกว่าวันนี้กองบินไม่ได้มาเรียนนะคะ

แม่บอกไม่มาได้ยังไงแม่ส่งขึ้นรถกับมือค่ะ

เท่านั้นแหละค่ะครูถึงเอกใจแล้ววิ่งไปดู
ตอนนั้นคือน้องตาเหลือกตัวเกร็งไปหมดแล้วอะค่ะ
วันนั้นหนูไม่ว่างพอดีที่บ้านก็คือต้นไม้ล้มใส่บ้านนะคะ
ก็เลยจ้างเขามาทำหลังคาแล้วก็พอบ่ายโมงครึ่งหนูว่าง
หนูก็เลยดูไลน์กลุ่มห้อง พอดูไลน์กลุ่มห้องเสร็จก็คือมันไม่มีลูกหนูไงพี่
หนูก็เลยถามว่าลูกหนูไปไหน
ใช่คุณครูประจำชั้นก็บอกว่า แม่วันนี้น้องไม่มา
หนูก็เลยถามว่าหนูก็เลยส่งเครื่องหมายคำถามไปแล้วก็โทรเลย
แล้วครูก็บอกว่าวันนี้กองบินไม่ได้มานะ
หนูก็บอกว่าไปวันนี้หนูไปส่งเองกับมือหนูส่งที่หน้าบ้านเองกับมือ
แล้วทีนี้ครูก็กดวางสายครูประจำชั้นก็กดวางสายแล้วก็หาเลย
พอหาครูประจำหนูก็ระหว่างหนูก็เลี้ยวไปหาลูกทันที ค่ะ
พอหนูไปหาก็คือระหว่างทางหนูก็โทรหาครูประจำชั้นตลอด
ครูประจำชั้นบอกว่าตอนนี้กองบินติดอยู่ในรถ
ไปเจอก็คือแบบ ลูกกำลังชักอะไรแบบนี้ค่ะคือหมดสติไปแล้ว
คือเบื้องต้นตอนนี้คุณแม่บอกว่าหมอแจ้งกับครอบครัวแล้วนะคะว่า
น้องกองบินอยู่ในสภาพที่ตับไตแล้วก็สมองไม่ทำงานค่ะ
ขอให้ทุกคนในครอบครัวทำใจ
ทุกคนก็ร้องห่มร้องไห้กันแต่ทุกคนบอกหมอ
บอกว่าขออย่าเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจเครื่องช่วยชีวิตทุกอย่างออก
อยากให้โอกาสลูกชายก่อนครับ
พี่ลูกหนูให้ลูกหนูปลอดภัยอย่าให้เป็นอะไรแค่นั้น

จนวันแรกหมอก็บอกว่าเออน้องตอนนี้ทำใจก่อนนะพ่อแม่ทำใจก่อนอะไรแบบนี้
ก็คือหนูบอกว่าเออช่วยลูกหนูก่อนอย่าให้ลูกหนูเป็นอะไรให้กลับมาหาหนู
จนตอนนี้ก็คือเมื่อวานอาการดีขึ้นมานิดหนึ่ง
พอสิบนาทีให้หลังก็คือลูกหนูไม่ตอบสนองแล้ว
ตอนวันนี้ตอนนี้เมื่อตอนเที่ยงตอนประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า
หมอก็โทรให้พ่อกับแม่มาก็คือให้รับทราบว่าตอนนี้น้อง สมองไม่ทำงานแล้ว
ทางฝั่งศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์นะคะนางสุนิษฐาผูกพาณิชย์หัวหน้าศูนย์ออกมายอมรับว่า
วันเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยเธอนี่แหละที่เป็นคนขับรถตู้คันนั้นเอง
เธอก็ยอมรับค่ะว่าครูเวรที่นั่งไปในรถตู้กับเด็กไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเด็กลงจากรถหมดแล้วหรือยัง
หลังเกิดเหตุเธอก็รีบเข้าไปดูแลแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น หนึ่งพัน บาทให้กับครอบครัวน้องกองบินนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าได้รับผลกระทบกับที่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์มาก

อยากให้ตรวจสอบแล้วก็สอบสวนทั้งหมดเลยทั้งเจ้าหน้าที่คนขับรถแล้วก็ทุกคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสได้

ใช่ ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนซึ่ง คือความจริงแล้วถ้าถามว่ามันป้องกันได้ไหมมันป้องกันได้นะ ครับใช่ค่ะ